แม่บ้านประจันบาน

นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ
และโค้ชเทรนเนอร์สุดแซ่บ

กลับมาอยู่กันในช่วงของเชฟกระทะหล่อ
แต่วันนี้ไม่ใช่ล่ะ มาอยู่ข้างๆเห็นเห็นอย่างนี้ วันนี้ขอเปลี่ยนเป็นเชฟกระทะล่า ทำไม

แม่ดูไปที่ดวงตาเขา ลึก ๆไกลกว่านั้น ครับผม ลึกเห็นแล้วเลยว่าเป็นดวงตาที่ เอาล่ำก็ได้ ถ้าไกลกว่านั้นต้อแม่เป็นต้อแล้วตอนนี้
อันนี้เป็นตามวัย แต่ต้องบอกว่าวันนี้เชฟร็อกกลับมาหา ทั้งหล่อทั้งล่ำละกัน
ใช่แล้ววันนี้เชฟมาทำเมนูอะไรดีคะ
วันนี้ผมก็จะมาทำต้มยำพวงไข่ไก่บ้านมะขามอ่อนนั่นเอง
และส่วนผสมของเมนูต้มยำพวงไข่ไก่บ้านใบมะขามอ่อนก็มีดังนี้ค่ะ
หอมหัวแดง ข่า ตะไคร้ ต้นหอม ผักชี มะเขือเทศสีดา ใบมะกรูด พริกขี้หนูสวน ไก่บ้าน พวงไข่ไก่บ้าน ใบมะขามอ่อน
น้ำมะนาว น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลทรายแดง และน้ำซุปไก่ค่ะ
เริ่มจากอะไรก่อนหั่นอะไรดีคะเชฟ

ตัวนี้ก็จะมีครับ มีขาตะไคร้

ทำให้ดูก่อนว่าขาที่เราทุบบุบเอาหรือว่าหั่นเอา ค่ะ ขา

คนก็บอกทุบก่อนแล้วก็หั่น

อะผมก็หั่นเลยแหละงั้นนะใช่ไหม

โอ้โห นิ้วไม่เอานะ
ต้องมี ปึ๊บตัวนี้ โอ้ อันนี้นะ
ผมหันให้ดูไง คุณคิดจะทำอะไรกันบ้างไหม อ๋ออะ

อะไรกันบ้างไหม อ้าวไม่ได้ให้เชฟจะมาสอนพวกเราเหรอ

เชฟต้องทำให้ดูทุกขั้นตอน

มันก็ธรรมดาแต่ปกติผมไม่ซอยเร็วขนาดนี้อันตราย

กลัวจังเลยจากเนี่ยต้นหอมจะเป็นหอมแดง

นี่ล่ะนี่ใส่ทั้งลูกไหมมะเขือเทศอะ

ครึ่ง ครึ่งต้องหั่นให้ดูไหม หั่นครึ่ง
หั่น หั่นให้ดูอีกแล้วนะครับ เชฟต่อยอย่างนี้เจ็บไหม

อันนี้ฉีกครับ ฉีกฉีกให้ดูฉีกให้ดู
ให้ดูอีกแล้วเอ้า อย่างนี้นะ อ่า ดูทันไหมครับ หน่อย เชฟไม่ ไม่เอื้อมลูกหลานสิคะเชฟ ลงไป เท่านี้นะ นี่พริกอะเชฟพริกพริก บุบให้ดูบุบให้ดู เออทำให้ดู ต้องทำให้ดูขั้นตอนเชฟ พริกก็บุบ เลยดีกว่า ออกไปปุ๊บ
ค่นี้เอง โอ้ยกี่เม็ดกี่เม็ด กะว่าเชฟจะโยนขึ้นไปแล้วเอาหัวหม่งนะเนี่ย กี่เม็ดอะสามเม็ดจะได้แซ่บ อ่าสาม
เม็ด สามเม็ดเองเหรอ เอาอีกเหรอของเราของเรา อ๋ออันนี้ของเขาให้ สามเม็ด ใช่ไหมถ้าไม่กินเผ็ดก็อย่าไปใส่
เยอะนะ ถ้ากินเผ็ดใส่เยอะ พวกเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นพริก กินเผ็ด

ตอนนี้ แน่นอนมันอยู่ที่บ้าน ก็อยู่ที่บ้าน อ๋อ แล้วเมื่อไหร่มันจะมาที่นี่ล่ะ
ดี๋ยวกำลังแต่งตัวครับตอนนี้กำลังแต่ง

เราจะไปต้มไก่กัน ยังไม่เห็นไก่เลยเนี่ย อ่าช่วงหน้าเห็นแน่นอน